ทีนี้คุณผู้ชมคะเราพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องเกี่ยวกับจุดอพยพ
ในพื้นที่ สิบเก้า อำเภอจำนวน สามร้อยสี่ จุดกันหน่อยนะคะ
คือตอนนี้จุดอพยพต่างก็ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อยู่
อย่างในพื้นที่หมู่เจ็ดที่บ้านปากดอนศักดิ์อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานี
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเร่งประชาสัมพันธ์นะคะ
ต้องบอกชาวบ้านโดยเฉพาะทั้งผู้หญิงเด็กคนชรา
ให้เก็บข้าวของเครื่องใช้ต่างที่จำเป็น
ลงเรือจ้างสำหรับข้ามฟากไปยังบริเวณท่าเรือเทศบาลดอนศักดิ์
พร้อมกับกำลังพลมารอรับขนย้ายไปยังวัดสุวรรณประดิษฐ์

ถือว่าเป็นหนึ่งในสามศูนย์อพยพของอำเภอดอนศักดิ์
ชาวบ้านบางส่วนแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียง
เขาก็ขอไปอาศัยที่โรงเรียนบ้านป่าดอนศักดิ์
ซึ่งอยู่จุดศูนย์กลางของหมู่บ้าน
แทนการที่จะอบพยพไปข้างนอก
เอาจริงชาวบ้านเขาก็เป็นห่วงบ้านตัวเองนี่แหละนะคะ
สำหรับหมู่บ้านปากดอนศักดิ์เป็นหมู่บ้านชาวประมง
ที่อยู่คนละฝั่งกับเทศบาลดอนศักดิ์

ถ้าเกิดว่าเกิดคลื่นลมแรงประกอบกับน้ำทะเลหนุนสูง
อาจจะทำให้ชาวบ้านเขาได้รับอันตรายได้นะคะ
พื้นที่ สิบเก้า อำเภอจำนวน สามร้อยสี่ จุด
สำหรับอำเภอดอนศักดิ์ก็มีการจัดตั้งศูนย์อพยพ

ก็คือที่โรงเรียนบ้านนางกรรมโรงเรียนบ้านท้องอ่าว
แล้วก็จุดที่สามก็คือวัดเขาสุวรรณประดิษฐ์

แล้วก็พื้นที่เสี่ยงมาอาศัยอยู่รวมแล้วกว่า ห้าร้อย คน
แล้วก็พื้นที่ริมชายหาดตอนนี้ก็ยังปักทงแดงนะคะ
อย่างหนึ่งในผู้ที่มาอพยพอยู่ที่ศูนย์อพยพบ้านนางกรรม
อย่างคุณยายลำไยสังธรรมอายุเจ็ดสิบปีนะคะ
คุณยายบอกว่ายายเป็นชาวดอนศักดิ์ตั้งแต่เกิด
อยู่ริมทะเลมาตลอดเลย
ที่ผ่านมายายก็คุ้นเคยกับลมมรสุมแล้วก็พายุต่างมาตลอด
แต่รอบนี้ยายกังวลจากข่าวสารที่นำเสนอออกมา

ยายก็เลยตัดสินใจค่ะอบพยพมาที่ศูนย์นี้
แต่ยายก็อดเป็นห่วงสามีไม่ได้
เพราะว่าตอนนี้คุณตาน่ะไม่ยอมอบพยพออกมานะคะ
เพราะว่าคุณตาบอกว่าเดี๋ยวจะเฝ้าบ้าน

คนในหมู่บ้านตอนนี้ก็อบพยพมากันหมดแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ ส่วนทางด้านนายกำแหงสายวิภูนะคะ
ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุราชธานี
แจ้งว่าถ้าอากาศยานสุราธานีหยุดทำการบินรับส่งผู้โดยสาร
และปิดสนามบินในเวลา สิบหก นาฬิกาของเมื่อวานนี้ต่อเนื่อง
จนถึงวันนี้เวลา สิบสองนาฬิกานะคะ
รวมทั้งหมด สิบเอ็ด เที่ยวบิน
และทั้งหมดก็เป็นสายการบินภายในประเทศด้วย
ปิดแบบนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารค่ะ
แล้วก็ขอให้ผู้โดยสารที่ได้สำรองตัวเอาไว้แล้ว
ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้
สายการบินที่สำรองตัวเอาไว้
หรือที่ท่าอากาศยานสุราธานี
เราให้หมายเลขโทรศัพท์ด้วยนะคะ ค่ะ
สำหรับบรรยากาศช่วงกลางวันเนี่ยนะคะ
ก็พบว่าทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
แล้วก็มีลมพัดแรงต่อเนื่อง

ก็เลยทำให้หลายพื้นที่ริมทะเล

ซึ่งทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่

แล้วก็ให้การช่วยเหลือนำต้นไม้ที่มันหักโค้นออก
โชคดีค่ะที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาก็จะมีการอบพยพ
อยู่ที่ศูนย์อพยพอย่างต่อเนื่องแล้ว
หลังจากนี้นะคะที่จังหวัดสุราธานี

แล้วก็ติดตามสถานการณ์ของพายุลูกนี้
แล้วก็ต้องรอดูว่าฝนที่มันจะตกหนักอย่างต่อเนื่อง
ปริมาณน้ำฝนสะสมที่จะทำให้น้ำท่วมฉับพลัน
แล้วก็น้ำป่าไหลหลากที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ